ซึ่งเมนูเนี้ยบอกเลยว่าปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกัน ไหนไหนผักอีลอก
ผักอีล่อเขาวางขายอยู่บริเวณจุดจำหน่ายอาหารประจำถิ่นบริเวณทางเข้าสวนสัตว์ขอนแก่น แปลว่าไม่ตั้งใจเรียน
ทำไมอะ ครูนิสัยไม่ดีบ้าแล้วไม่ได้ลอกการบ้านไม่ได้ลอกข้อสอบ ชอบลอก
ชื่อผักชื่อผักอีลอกนะ
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขานำผักอีลอกซึ่งเป็นผักพื้นบ้านมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่สวนสัตว์แห่งนี้
ไปถามคุณพุทธหงทองนะเขาบอกว่าผักอีลอกเนี่ยเป็นอาหารประจำถิ่น
ปีนึงเนี่ยออกมาครั้งหนึ่งเท่านั้นในช่วงหน้าฝน ชาวบ้านที่ไปออกหาเห็ดป่า
ปรากฏว่าไม่ใช่ได้แค่เห็ดได้ผักอีลอกมาด้วย
งั้นมันเป็นแบบนี้คุณชิสาไปหาเห็ดจะได้ผักอีลอกเป็นของแถม และนี่คือส่วนที่เขาจะรับประทานนะ จ้ะ

ก็คือก้านมันหรือว่าลำต้นของมัน
ค่ะคือปอกเปลือกมาแล้วแบ่งขายถุงละสามสิบบาท
แต่ถ้าหากว่าแบบเป็นกำเลยก็คือกำละยี่สิบบาทสามกรัมห้าสิบ
เป็นกรรมเนี่ยที่เขามัดเป็นกรรมนี้นะไม่ใช่กรัมนะ
ใช่กำมัดแบบนี้ค่ะก็แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหน
คุณพุทธชาวบ้านในพื้นที่ยังบอกอีกว่าถ้าจะเก็บต้องระวัง
เพราะว่าผักอีลอกมันจะมีขนแล้วก็ขุยเล็ก
ถ้าหากว่าเราไม่ระวังแล้วมันติดตัวเราเอาคันเขยอนะจ๊ะ
คันดิ เออเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดี
และวิธีการเก็บก็คือต้องตัดที่โคนต้นตัดที่โคนมาเลยค่ะ
แล้วก็นำมาขายแบบสดทันทีเพราะลูกค้าชอบนะ

ผักอีลอกเอามาทำอะไรได้บ้างอะหลายอย่างนะคะมาประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าห้ามใช้ใบเด็ดขาด

เออต้องลอกเปลือกออกนะคะ
จากนั้นเอามาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ล้างน้ำเกลือด้วยค่ะ
พอเสร็จแล้วเราจะเห็นเหมือนเป็นแท่งคล้ายกับสายบัว
อารมณ์ประมาณนั้นนี่ที่เขาล้างที่เขาเก็บมาแล้วเนี่ย
ลอกไงเพราะเวลาจะกินคุณต้องลอกต้องปลอกปอกเปลือกมัน
น่าจะเป็นอย่างนั้น เห็นไหมมันมีที่มาของมันเนาะ
เสร็จแล้วไปทำอะไรต่อใส่หน่อไม้ใส่เห็ดเออ
ไปปรุงเอาไปต้มนะกินเป็นเหมือนผักชนิดหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นมีสรรพคุณทางยาเยอะด้วย
ส้มอะ ใช่ดิฉันว่าแกงส้มได้ น่าจะได้นะ
กรุบนิดนึง เออนะคะก็เป็นผักพื้นบ้านนะ มันจะกรุบกรุบกรอบ
ที่อาจจะไม่ได้หาได้ง่าย เราไม่เคยทานด้วย
อยากรู้เหมือนกันรสชาติเป็นยังไง ค่ะ ลองแชร์ดูนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะผมว่านะ
มีโอกาสลองทานกันดูกับของวัตถุดิบที่หาทานได้ยากแบบนี้